สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ และในโอกาสปีใหม่นี้นะครับคุณผู้ชมครับทาง
รายการเกมต่อชีวิตได้ปรับรูปแบบใหม่เพื่อความสุขของทุกคนภายใต้กติกาใหม่ที่สะสมเงินทุนได้ง่ายขึ้นโจทย์สี่ข้อกับคำถามเพียงสองตัวเลือกและที่สำคัญครับทุกครอบครัวมีสิทธิ์ลุ้นล้านได้ไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามกับกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ
วันนี้มีอีกหนึ่งครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา ชีวิตในวัยไม้ใกล้ฝั่งของย่าทวดที่ต้องเลี้ยงเหลนตัวน้อยๆถึงสามคน อีกทั้งร่างกายก็ยังเจ็บป่วยด้วยโรครุมเร้าแต่ย่าทวดก็จะขอสู้และขอมีชีวิตให้ยืนยาวที่สุดเพื่อให้ถึงวันที่เหลนสามารถยืนได้ด้วยตัวเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันครับ
ตอนนี้ฉันอายุเจ็ดสิบสามย่างเจ็ดสิบสี่แล้ว
ฉันก็มีโรคประจำตัวหลายโรค
ไม่รู้จะอยู่ไปอีกนานสักแค่ไหน
แต่ฉันไม่ได้เป็นห่วงตัวเองหรอก
ฉันห่วงก็แต่เหรนสามคนของฉัน

แล้วก็ไม่มีญาติพี่น้องตรงไหนเลย
พ่อแม่เขาก็ทิ้งกันไปหมดแล้ว

ฉันต้องอยู่เลี้ยงเหรนสามคน
กว่าเขาจะโตแล้วเอาตัวรอดเองได้
ทุกวันนี้

ปี คนกลาง

อายุห้าปี ย่าก็เลี้ยงเหรนมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลย
แม่เขาทิ้งไปตั้งแต่การ์ตูนอายุได้สามเดือน
ฉันก็คิดอยู่ทุกวันว่าฉันเป็นอะไรไป

เพราะฉันไม่มีพี่มีน้องมีญาติอยู่ตรงไหนเลย

ย่าทวดก็เลี้ยงผมมาตลอดเลยครับ
ผมจำหน้าพ่อแม่ไม่ได้แล้วครับ
พ่อแม่ก็ไม่เคยติดต่อมาเลย
ผมเกิดมาไม่เคยเห็นหน้าพ่อแม่เลยครับ
หนูคิดถึงแม่หนูไม่เคยเห็นหน้าแม่ค่ะ
ย่าทวดชอบทำไข่ทอดให้ผม

ครับผมต้องเอาน้ำปลากระแทกเข้าไปมันถึงจะดีขึ้น
ฉันก็พยายามจะดิ้นลนหาเงินมาเลี้ยงเหรนสามคนนี้
ไปเก็บผักบุ้งไปตามทุ่งไล่ทุ่งนา
ก็ได้เล็กน้อยบางทีก็ไปถึงทะเลหลวง
ฉันก็ไปคนเดียวไม่เอาเหรนไป
กลัวเหรนจะไปตกน้ำ
มีสะเดายายก็ไปเก็บสะดาวอยู่แถวบ้าน
เวลาเก็บสะดาวไอ้ม่อนคนโตก็ปีนขึ้นไปข้างบน
ผมมีหน้าที่ปีนต้นสะเดาขึ้นไปครับ
ผมจะหักยอดสะเดาโยนลงมาให้น้องๆเก็บ
เก็บสะดาวมาได้ยายก็เอามาทำกรรม
แล้วก็ให้หลานเอาไปขายแถวบ้าน
ผมกับพี่ม่อนจะขี่จักรยานไป
ขายสะเดาตามหมู่บ้านกันครับ
บางทีก็ได้เป็นร้อยบางทีก็ไม่ถึงร้อย

พอมีหน่อไม้ก็ไปตัดหน่อไม้

แต่เหรนทำเละเทะหมดน้ำกระจายมั่ง

ผมเคยเอาหน่อไม้ดองใส่ขวดครับ

ก็เลยไม่ให้ผมทำครับ
นอกจากนั้นแล้วยายก็ไปเผาถ่าน
หาไม้ขึ้นรถแล้วก็เข็นเอามา
ฉันก็เอาไปลงเตา แล้วก็เอาไปขาย

ผมก็ต้องไปช่วยยกไม้เข้าเตา
เวลายกไม้ผมก็ต้องยกกับพัตเตอร์กันสองคนครับ
ไม้ที่ผมกับพี่ม่อนยกบางท่อนก็หนักมากครับ

ที่หนูไม่ได้ไปช่วยเพราะหนูกลัวไม้ทับเท้าค่ะ
ปีนี้ฉันก็อายุเจ็ดสิบสามแล้ว
ทำงานหนักไม่ค่อยไหวเลย
ก็มีโรคประจำตัวหลายโรค

ก็ปวดหัวเวียนหัว อาเจียน
ฉันก็มีปัญหาสายตา

แดดจ้าแล้วจะขี่มอเตอร์ไซค์

เคยไปหาหมอหมอก็บอกว่าต้องผ่าต้องลอก

มันก็ต้องปิดตา ไม่มีใครจะดูแลเหลน ทุกวันนี้ฉันก็เป็นห่วงเหลนสามคน อย่างไอ้ม่อนไอ้เหลนคนโตเนี่ยมันก็ซุกซนไม่ค่อยอยู่สุขมันค่อยหนีไปเล่นน้ำ
มันชอบดูเครื่องก้นยนต์กลุ่นไกรอะไร
มันดูท่าทางโตขึ้นมันก็อาจจะเป็นช่างได้
เวลารถจักรยานเสียผมก็ต้องซ่อม
เวลาโซ่หลุดผมก็จะจัดการต่อโซ่

กลัวมันจะไม่ทำอะไรไม่ทันเพื่อนทันปุ๋ง

สงสัยมันอยากจะเป็นนักบิน
ผมชอบเอากระดาษมาพับเครื่องบินเล่นครับ
บางอันก็ร่อนไปไกลมาก
บางอันก็ไม่ไปไหนเลย
หล่นอยู่ตรงหน้าผมเองครับ
น้องการ์ตูนเหรนคนเล็กเนี่ยเป็นเด็กล่าเริง

ถ้าหนูโตขึ้นหนูจะไปทำงานเหมือนพี่ลิซ่า
แล้วก็หนูจะเอาเงินมาหาเลี้ยงย่าทวดค่ะ
แล้วเขาก็มีโรคประจำตัวไม่ค่อยแข็งแรง

องขวบหมอก็นัดไปตรวจ

แต่ตอนนี้ไม่ค่อยกล้าขี่ไปแล้ว
เพราะตาไม่ค่อยเห็นต้องจ้างรถเขาไป
ทุกวันนี้ฉันก็ฝันว่าฉันมีเงินสักก้อนนึง

ตอนนี้ตาจะเริ่มมองไม่เห็นแล้ว
ฉันอยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงไปสักสิบปี
เพื่อให้หลานมันโตดูแลตัวเองได้

ฉันจะเป็นอะไรไปฉันก็จะหมดห่วง

เป็นห่วงกลัวย่าทวดจะเหนื่อยค่ะ

ผมไม่รู้จะอยู่ยังไงครับ
ผมอยากให้ย่าทวดอยู่กับผมไปนานๆครับ
พอโตขึ้นผมอยากจะหาเงินเลี้ยงย่าทวดเองครับ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของย่าทวดทองใบจากจังหวัดสุโขทัยครับ
ย่าสวัสดีเด็กสวัสดีครับลูก

ย่ามีศักดิ์เป็นย่าทวดแล้ว

เด็กทั้งหมดนี่ก็คือเหรนหมดเลย

เขาได้เห็นหน้าพ่อกับแม่บ้างไหม
เล็กๆเขาเคยเห็นบ้างแต่เขาจำไม่ได้แล้ว

บอกคิดถึงอยากเจอแม่นะคนอื่นก็มีแม่แต่หนูไม่มี
อะไรกับท่านพูดกับท่านได้เลยลูก ผมอยากบอกว่าผมคิดถึงมากเลยครับ การ์ตูนแล้วลูก หนูอยากให้พ่อแม่กลับมาหาหนู เขาไม่ได้ติดต่อมานานแค่ไหนแล้วครับคุณย่า
ตั้งแต่การ์ตูนอายุสามเดือนแล้วตอนนี้การ์ตูนห้า ห้าปีกว่าแล้ว
โถย่าแล้วย่าดูแลเด็กกันสามคนเนี่ย

หาผักหาอะไรต่ออะไรขายไปให้เด็กไปโรงเรียน

สะดาวนี่ต้นของเราที่บ้าน ต้นบ้านค่ะ
แล้วใครเป็นคนเก็บสะดาวอะไดมอนด์
เหรอไดมอนด์หนูปีนได้เหรอลูก

ช่วยหนูช่วยเก็บค่ะ
ก็บสะเดามาได้ก็เอามาให้ย่าให้ย่าทวด
มัดมัดแล้วย่าทวดก็มัดให้แล้วก็ให้เขาเอาไป

ขายที่ได้เยอะไหมลูกได้กี่บาทอะ

นอกจากเก็บสะดาวไปขายแล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งอาชีพนั่นก็คือ

เอามาปอกแล้วก็มาหั่นแล้วก็เอาไปดอง
ดองแล้วก็ใส่ขวดใส่ขวดได้ที่พอสามสี่วันก็เอาไปขาย
เด็กทำอะไรได้บ้างแบ่งเบาอะไรได้บ้างครับย่า
ก็เขาชอบช่วยช่วยทุกอย่างเลย

เหรอการ์ตูนก็เคยอยากช่วยเหรอลูกเหรอ

ทำเป็นไหมเอาหน่อไม้ใส่ขวดทำเป็นไหม

ไปเก็บหน่อไม้มันลำบากมากไหมย่าทวด
ไม้ไผ่มุดไปแล้วบางทีก็หนามเกี่ยวมั่ง
บางทีก็ตาไม่ค่อยเห็นก็จะไปทิ้มตาอะไรอย่างนี้
ห่อไม้ก็จะไม่มีทุกหน้านะคุณผู้ชมนะ
ถ้าหน้าพอแรงเข้ามันก็จะไม่ออกมันก็จะไม่มี
ถ้าหน่อไม้ไม่มีสะดาวไม่มีแล้วย่าทองใบเอาอะไรล่ะครับ

ไปติดยอดมันยอดอ่อนๆแล้วก็เอามาผูกมามัดแล้วก็เอาไปขาย

เห็นบอกกลับมานะเจ็บปวดเนื้อปวดตัวเหมือนกันเหรอ

เพราะอะไรย่าต้องก้มเก็บหรือว่าอะไร
ก้มเก็บนานด้วยมันเมื่อยปวดแล้ว
ย่าก็เป็นโรคด้วยโรคประจำตัวหลายอย่าง

เป็นเบาหวานความดันไขมันแล้วก็เป็นภูมิแพ้
แล้วก็ปอดเป็นจุดต้องไอมันไอ

ย่าได้มียารักษายังไงครับ

หมอก็เอ็กซเรย์ให้แล้วก็
ตรวจเลือดอะไรอย่างนี้แล้วก็จัดยามาให้
อีกอาการหนึ่งที่น่าเป็นห่วงมากเลย

ข้างนี้เมื่อปีที่แล้วไปลอกแล้วแต่มัน

แล้วก็เป็นนี่ต้อเนื้ออีกมาให้

แล้วข้างนี้หมอก็นัดให้ผ่าแต่ก็ย่าก็ไปไม่ได้

ก็ตอนนี้ก็ไม่มีคนดูแลหลานด้วย
แล้วไม่มีเงินที่จะกินจะใช้ก็ต้องอยู่ก่อน

แล้วไม่กลัวว่ามันจะมีอาการกำเริบเหรอคะ?

ย่าจะทำยังไงเด็กจะยังไงอยู่ยังไงกัน

ทั้งที่สุขภาพย่าก็ไม่แข็งแรงเลย

ตอนนี้ก็ห่วงหลานมากที่สุดค่ะ
ถ้าย่าเป็นอะไรไปหรืออะไรเนี่ย

เวลาย่าทวดไม่สบายดูแลย่ายังไงกันบ้างลูก

ไปตักน้ำแล้วก็เอายามาให้ย่าทวดกิน

นวดย่าทวดค่ะ

บ้านหลังนี้นะน้องม่อนกับน้องเตอร์เนี่ยเห็นบอกว่า
ก็พยายามช่วยหารายได้เหรอ?
ทำอะไรหนูช่วยย่าทวดหารายได้จากอะไร
ไป รดน้ำต้นไม้
แล้วไปรถที่เขาให้เงินกี่บาทนะลูก

เขาทำเองก็ได้แต่เขาช่วยเด็กน้อย

ผมห่วงสุขภาพร่างกายย่าครับ
อย่าป่วยบ่อยฮะ
สาวน้อยอยากบอกอะไรกับย่าทวดไหมลูก
หนูอยากบอกว่าหนูรักย่าทวดที่สุดเลยค่ะ

มีช่างซ่อมประจำบ้านอยู่หนึ่งคนใช่ไหมครับ
นี่สาวน้อยหัวเราะเลยใครครับ

ทำไมอะจักรยานมันเป็นอะไรลูก
โซ่รถของน้องมันชอบหลุดครับ
เห็นบอกโซ่ก็หลุดบางทีน็อตหลุด

ทวดเล่าถึงสภาพจักรยานนี้หน่อยมันเป็นยังไงฮะ

ขัดของไดมอนด์ก็ตรงคอมันมันหักอะมันฝืดฝืด
พอเลี้ยวแล้วมันจะแข็งก็ล้ม
เห็นบอกว่ามันเป็นความฝันของย่าทวดใช่ไหมครับ

ย่านะบอกว่าถ้าฉันน่ะมีเงินที่เหลือสักก้อนนึงอะ

เพื่อลดความเป็นห่วงนะครับของย่าทวดนะครับ
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเด็กทั้งสองในวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นทางรายการเกมต่อชีวิตของเราในวันนี้นะครับ

มอบให้กับน้องเตอร์และน้องม่อนด้วยครับ
คันไหนสีไหนของใครใครเลือกเลยลูกอ้าว

คุณน้ำตาลื้นเลยนะน้ำตาคลอเลยนะ

หนูจะได้ไม่ต้องไปถีบแบบอันตรายนะลูก
แต่มีแต่นะครับ
เดี๋ยวสาวน้อยของเราจะน้อยหน้าพี่

มีตุ๊กตามามอบให้การ์ตูนด้วยครับ
นี่มาเลย

นั่นมีเครื่องมือด้วยนะลูกเดี๋ยวหนูไว้เล่นนะลูกนะ

ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่ง
ย่าทวดก็จะเอาไปรักษาตา
อยู่กับหลานนานไปสักสิบปีอะไร
หลานจะได้โตขึ้นเขาจะดูแลตัวเองได้

นั่นหมายความว่าย่าก็ต้องเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดก่อนในตอนนี้นะครับ

จ๋าวันนี้ขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดให้กับพวกเราได้รับรู้นะครับ
วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับ
มีภาพครอบครัวมามอบให้เป็นที่ละลึกนะครับ
เป็นภาพแห่งความทรงจำที่ดีนะครับ
เพราะเวลาถ่ายภาพจะสังเกตนะ
เราจะมีรอยยิ้มอยู่บนภาพนี้
เวลาที่ย่ามองภาพนี้ขอให้ย่ามีรอยยิ้มและมีความสุขตลอดไปนะครับ
ถึงแม้ว่าร่างกายจะโรยราแต่หัวใจของย่าทวดทองใบไม่โรยแรง
เพราะมีกำลังใจจากเหรนทั้งสามคนนะครับ

คอยเป็นยาชูกำลังให้กับย่าทวดได้สู้เพื่อทุกคนต่อไป

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของย่าทวดทองใบจากจังหวัดสุโขทัย
ให้พิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่

กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับเกมต่อชีวิตของเราในปีนี้นะครับได้ปรับเปลี่ยนกติกาเพื่อให้ครอบ
ครัวได้รับเงินทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้นมีโอกาสลุ้นเงินทุนต่อชีวิตที่มากขึ้นด้วยการตอบคำถามเพียงสี่ข้อกับตัวเลือกที่เหลือเพียงสองตัวเลือกเท่านั้นนะครับถ้าตอบถูกก็รับเงินทุนต่อชีวิตไปเลยข้อละ ห้าพัน บาทและไม่ว่าจะตอบ
หรือตอบผิดก็ตามนะครับทุกคนและทุกครอบครัวนะครับ
ยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
วันนี้ย่าเตรียมตัวมาดีไหมครับ

สู้ไหมครับ สู้ค่ะ ครับ

ขอเชิญตัวแทนคนแรกขึ้นมาต่อชีวิตครับ
ขอบคุณครับ

เดี๋ยวมันมีคำถามทั้งหมดห้าเรื่อง

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เรื่องที่สองจังหวัดสุโขทัย
เรื่องที่สามภาษาไทยระดับชั้นป สี่
เรื่องที่สี่นารูโตะ
เรื่องที่ห้าผลไม้

เรื่องนารูโตะครับ

นารุโตะนะครับถ้าเป็นชื่อไทยนะครับ
เขาเรียกชื่อเรื่องว่านินจาคาถาโอ้โหเฮะ
นินจาคาถาโอ้โห
สังเกตไหมว่าตัวละครเกือบทุกตัวในเรื่องเนี่ยนะครับ
จะมีตราสัญลักษณ์อยู่บนหัวด้วยใช่ไหม

เราเบลอภาพเอาไว้นะครับมันคือสัญลักษณ์ของอะไรพอจะทราบไหมเอ่ย

แล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เครื่องหมายบนผ้าโพกหัวของนารุโตะคือภาพใด
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะตัวเลือกของเราเหลือเพียงสองตัวเลือกเท่านั้นนะครับ
เอาละลูกคงไม่ยากเกินความสามารถนะครับ
ผมเห็นคำถามแล้วผมมั่นใจแล้วค่ะว่าผมตอบถูก
เพราะผมเห็นอยู่บนหัวนารูโตะตลอดเลยฮะ

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ
หนูเคยดูนารูโตะกับพี่ไดมอนด์ค่ะ
หนูว่าพี่เลมอนตอบถูกค่ะ

ผมเห็นบ่อยเลยอะ มีเสียง
หัวเราะด้วยแสดงว่ามั่นใจใช่ไหมลูก
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

และไดมอนด์เลือกตอบตัวเลือกที่สองภาพที่สอง
เป็นคำตอบที่ ถูกครับ ภาพที่สองคือคำตอบที่
ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมครับเครื่องหมายบนผ้าโพกหัวของนารุโตะคือสัญลักษณ์ประจำหมู่บ้าน
ซึ่งก็คือหมู่บ้านของนารูโตะนั่นเองใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณย่าทวดทองใบนะครับจากจังหวัดสุโขทัยทำได้แล้วหนึ่งข้อนะครับได้รับทุนต่อชีวิตตอนนี้ ห้าพัน บาท ไดมอนด์ยังไม่หมดหน้าที่นะลูกจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องพัตเตอร์ครับ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับพัตเตอร์ลูก
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนะครับก็คือเรื่อง
หน่อไม้ดอง จังหวัดสุโขทัย ภาษาไทยระดับชั้นป สี่
และผลไม้ ภาษาไทยระดับชั้นป สี่ครับ
ทำไมถึงเลือกภาษาไทยระดับชั้นปสี่ให้พัตเตอร์
เพราะปอเตอร์อยู่ป สี่อะ
เอาละครับขอเชิญพัตเตอร์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ภาษาไทยนะลูกจะมีบทที่เรียนราชาศัพท์ด้วยนะครับ
อย่างเช่นคำว่าพระพักอย่างนี้ลูกหนูรู้ไหมลูกว่าแปลว่าอะไร
แปลว่าหน้านะลูกนะ
แล้วคำว่าพระราชทานเคยได้ยินไหมลูก

พระราชทานแปลว่าการให้นะลูกให้
แต่ศัพท์นี้อย่างพระพักษ์หรือว่าพระราชทานเนี่ย
เป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระเจ้าแผ่นดินนะลูก
แต่ราชาศัพท์ของพระสงฆ์ก็มีอีก
พระสงฆ์เนี่ยอย่างเช่นท่านจะอาบน้ำเนี่ย
เราไปเรียกว่าอาบน้ำไม่ได้ต้องพูดว่าท่านเนี่ยส่งน้ำ
พัตเตอร์ตั้งใจนะลูกนะพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำว่าอาหารสำหรับพระพิสุ
สมเนรเรียกว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งพัฒนาหาร
ตัวเลือกที่สองพระกยาหาร
ย่าทวดเคยพาผมไปวัดครับ
ผมเห็นมันเรียกขายอาหารผมก็เลยเลือกข้อนี้ครับ
ข้อที่หนึ่งครับ ภัตตาหาร
ตัวเลือกที่หนึ่งพัฒนาหารครับ
เอาละมาลุ้นกันเลยดีกว่าครับ
พัตเตอร์เลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งพัฒนาหาร

คำว่าอาหารใช้สำหรับพระพิสุสมเนรนะครับ

หลวงปู่ฉันพัฒนาหาร

มาเป็นเวลาถึงห้าสิบปีแล้ว

ก็เป็นเกี่ยวกับอาหารเหมือนกันที่ใช้

ครอบครัวของย่าทวดทองใบนะครับ
สุโขทัยทำไปได้แล้วสองข้อนะครับคุณผู้ชมครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ก็คือเรื่องหน่อไม้ดอง

ผลไม้ครับ เชิญการ์ตูนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คะ การ์ตูนชอบกินผลไม้อะไรลูก? ชอบค่ะ

วันนี้ลุงมีผลไม้มาให้ชิมด้วย

แต่ว่าจะเป็นผลไม้อะไรลุงเอยังไม่บอก

มามาชิมผลไม้กันเร็ว
การ์ตูนในนี้เป็นผลไม้

มันคืออะไรก็ไม่รู้

อ่า
มันเปรี้ยวมันหวานหรือว่ามันเป็นไงคะลูก

คำถามสำหรับข้อนี้นะครับ

ผลไม้ที่น้องการ์ตูนรับประทานไปคือ
ผลไม้ชนิดใด

ย่าเคยซื้อแก้วมังกรให้พวกผมกินครับ
แต่การ์ตูนไม่ชอบกินครับ

ตัวเลขที่หนึ่งแก้วมังกร
ตัวเลือกที่หนึ่งแก้วมังกร

เพราะหนูรู้รสชาติ
ทวดเอ็นดูจังเลยอะ

ตอบว่าตัวเลือกที่หนึ่งแก้วมังกรนะ
และ น้องการ์ตูนตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
แก้วมังกรเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้เป็นข้อที่สามแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ยังไม่พลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับ

ย่าทวดเคยซื้อแก้วมังกรให้
หนูกินค่ะ แต่หนูไม่ชอบกิน
ตอนนั้นมันไม่อร่อยแต่ ลุงเอให้กินมันอร่อย
แต่ให้กินอีกไม่เอาแล้วค่ะ
แน่ ใช่เปล่า?

เอาเถอะนะไม่ต้องเกรงใจนะ
เอาละครับตอนนี้นะฮะทำไปได้แล้วสามข้อนะครับ
ครอบครัวของย่าทวดทองใบจากสุโขทัยนะครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ตอนนี้เหลือย่าทวดคนเดียวเท่านั้นนะลูก
การ์ตูนจะเลือกเรื่องไหนให้ญาติทวดขึ้นมาตอบ
เหลือสองเรื่องนะลูกก็คือเรื่องหน่อไม้ดองกับจังหวัดสุโขทัย

ย่าเคยทำหน่อไม้ดอง
เอาล่ะขอให้โชคดีนะครับขอเชิญย่าทวดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ย่าจ๋าย่าทำครั้งหนึ่งเยอะไหม

แล้วระหว่างทำเนี่ยหลานช่วยไหมครับ

ช่วยใส่ขวดบ้างแต่เขาทำไม่ค่อยถูกอะใส่

เคยไปส่งครั้งละเยอะสุดกี่ขวดได้
ถ้าเขาหมดเขาก็สั่งทีละสามสิบสี่สิบขวด
เอาล่ะเกี่ยวกับอาชีพของครอบครัวเรานะหน่อไม้ดองนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีขวดเปล่านะครับมีหน่อไม้ดองแล้วก็มีกระมังน้ำมีกลวยสำหรับตักกรอกหมดเลยนะครับ
อันนี้นะคุณผู้ชมนะขวดใหญ่นี่นะที่คุณยายทำขายใช่ไหมครับ

แต่วันนี้ของทางรายการของเรานะครับอยากให้คุณยายกรอกขวดเล็กนี่พอจิ๋ว

เพราะฉะนั้นขอเชิญเด็กมาเป็นผู้ช่วยครับ

บรรจุหน่อไม้ดองใส่ขวดจำนวนหกขวดภายในเวลาสามนาที
ผมจะช่วยยายใส่หน่อไม้ดองให้ดีที่สุดเลยครับ

เร็วเลยลูกพัตเตอร์เร็วกว่านั้นครับ
เร็วลูกเวลาเดินเร็วมาก
เลือกไม่ได้ลูก

หยิบเลยลูกนั่นแหละใช่ยัดลงไปเลยลูก
พอ พอทิ้ง
พอแล้วลูกพอแล้วล้นแล้ว

ฝาแล้วเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อยลูก
มาลูกขวดที่สองย่าย่าทวดเสร็จแล้วใช่

ใช่ลูกเตอร์เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

ตัวเล็กการ์ตูนการ์ตูนนี่ขวดหนึ่ง
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
ใส่ได้อีกลูกใส่ลงไปอีกเร็วเร็วเร็วเร็วเตอร์เร็ว

ขวดที่

แล้วตูนกรอกเองแล้วด้วยไปเร็ว
หกหนูปิดฝานี้ด้วยลูกเร็ว
เอาตูนปิดฝา
ตูนปิดฝา
ชื่น
วันนี้ตื่นเต้นก็เลยยัดหน่อไม้เข้าขวดมั่งไม่เข้าขวดมั่ง
แต่ก็ใจชื้นเพราะมีหลานช่วย

หน่อไม้ดองใส่ขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หกขวดพร้อมด้วยเด็กน้อยช่วยย่าทวดกันทั้งหมดเลย

ย่าทวดทองใบทำได้หรือไม่ได้ครับ ได้ ไม่ได้ครับ ในวันนี้นะครับใช้
เวลาไปทั้งหมดนะครับสามนาทีแปดวินาทีครับมันก็ยากเนาะกับเด็กน้อยเนาะแต่ว่าเขาก็ช่วยกันสุดตัวแล้วนะครับย่าแต่ย่าจงภูมิใจเด็กน้อยภูมิใจนะลูกว่าทั้งหมดสามข้อที่ผ่านมาเหลนย่าทำได้
หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าก็ยังโชคดีนะครับครอบครัวย่าทวดทองใบนะครับตอบครบแล้ว
แต่ครอบครัวของคุณย่าทองใบนะครับตอบไปได้สามข้อรับทุนไปต่อชีวิตสะสมไปก่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่าครอบครัวของคุณย่าทวดทองใบจากจังหวัดสุโขทัยจะได้รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่มาลุ้นกันในช่วงหน้าครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับถึงวินาทีที่เราต้องมาช่วยกันลุ้นแล้วนะครับว่าครอบครัวของย่าทวดทองใบจากจังหวัดสุโขทัยนะครับจะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ในวันนี้นะครับโดยทางรายการนั้นจะมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่องแต่ละกล่องนั้น

และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องรับโบนัสต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้นะครับย่าน่ะตอบถูกสามข้อนะครับยังไงได้โบนัสสามกล่องแน่ๆนะครับในวันนี้นะมีสิทธิ์ลุ้นล้านด้วยถ้าหมุนไปแล้วหยุดแบบนี้นะครับย่าครับ หนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ครอบครัวต้องตกลงกันแล้วครับว่าจะส่งใครออกมาหมุนกล่องโบนัสครับ
ไดมอนด์ครับ และวินาทีที่สำคัญของครอบครัวย่าทวดทองใบนะครับว่าจะได้โบนัสสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับการหมุนของ
ไดมอนด์ในวันนี้นะครับเราจะหมุนครั้งเดียวพร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับสี่กล่องนะฮะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าขอให้หยุดตรงเกมต่อชีวิตหนึ่งล้านบาทนะครับถ้าพร้อมแล้ว หมุนครับ
กล่องเอนะครับอยู่ที่ ห้าพัน บาท

นะครับ สามหมื่นบาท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

ทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อยนะครับ

ที่อยากจะช่วยครอบครัวของยายทวดทองใบนะครับ

ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของย่าทวดนะครับ

และขอให้เด็กสามคนนี้

ได้มาเกื้อหนุนครอบครัวให้ดีขึ้น
ขอให้มีแต่สิ่งดีที่เป็นมงคล
เข้ามาในครอบครัวสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ให้คุณพระคุ้มครองครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวี

พอจะเอาไปชำระครับมันก็มีเหตุต้องใช้เงิน
มีจดหมายจากศาลมาติดอยู่ประตูหน้าบ้านเลย
ขับไล่บ้านนี้คือชีวิตของเรา
แต่เขากลับเป็นคนที่ทำมันพัง
ทุกครอบครัวมีสิทธิ์ลุ้นล้านได้

ถ้าเปิดมาเนี่ยนะครับก็คือแบบนี้เลย
จะได้โบนัสหนึ่งล้านบาท